คุณผู้ชมคะสภาล่มตามคาดหมายใช้คำนี้ได้จริงค่ะ
เพราะว่าก็เดาไม่ยากนะคะว่าเหมือนกับว่าก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าไม่ให้ครบองค์ประชุม
เพื่อที่จะให้สูตรในการคำนวณหาสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
กลับไปใช้การหารร้อยเหมือนเดิม
เพราะว่าการแก้ไขให้เปลี่ยนมาเป็นหารห้าร้อยเนี่ยไม่ทันในการพิจารณาหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะ
ที่ประชุมร่วมรัฐสภาวันนี้เป็นรอบที่สี่ที่องค์ประชุมไม่ครบ
เป็นวันสุดท้ายของหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ก็ไม่สามารถเดินหน้าแก้ไขสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหารห้าร้อยได้นะคะ
วันนี้กว่าจะเปิดประชุมได้ก็เป็นชั่วโมงอะค่ะ
พอจะลงมติในมาตรา ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง ที่กรรมาธิการไปเพิ่มข้อความเพื่อให้สอดคล้องกับสูตรหาร ห้าร้อย
มีคนกดบัตรแสดงตนในที่ประชุมไม่ถึงกึ่งหนึ่งค่ะ
คุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาก็เลยต้องสั่งปิดการประชุมตอน สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาที

ประชาชนเขาก็กำลังจับตามองอยู่ว่าใครทำหน้าที่หรือไม่ทำหน้าที่
ผมอยากให้ท่านประธานใช้ข้อบังคับข้อที่ห้า ตรวจสอบองค์ประชุมด้วยการขานชื่ออีกสักครั้งครับท่านประธานครับ

ครับผมผมได้ ผมได้ขอร้องไปแล้วนะครับ
อย่าไปตำหนิวิจารณ์นะครับ
อย่าไปตำหนิวิจารณ์สำหรับ องค์ประชุมในครั้งนี้
เรารู้กันว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องความขี้เกียจ หรือเจตนา อย่างที่เราเห็นในบางครั้ง
แต่เป็นเรื่องความเห็นทางกฎหมาย ที่ต้องให้เกียรติกัน
แล้วก็อย่าไปวิจารณ์ครับอย่าไปวิจารณ์ว่าใครมาไม่มาไม่เป็นไรครับ
เราทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์เพื่อ
ตรวจสอบองค์ประชุมแล้วทั้งหมด สามร้อยสี่สิบเก้า คน ไม่ครบองค์ประชุมครับ ขอปิดการประชุมครับ นี่ค่ะส่วนเหตุผลที่ทำให้วันนี้องค์ประชุมไม่ครบส่วนหนึ่งมาจากสสของพรรคพลังประชารัฐ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายพิเชษฐ์นายพีรวิทย์หัวหน้าพรรคไทยรักธรรม นายสุรทินหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ นายดำรงพิเดชหัวหน้าพรรครักผืนป่าประเทศไทย ไปร่วมต้อนรับพลเอกประวิตร
ก็ไปดูความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมการรับมือสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคกลางนะคะที่จังหวัดสระบุรี
ก็บอกว่าพักเล็กยื่นใบลากิจแล้วนะคะที่ไม่ได้ไปร่วมประชุมยื่นใบลากิจเรียบร้อย
แต่นักข่าวก็ไปถามว่าสภาล่ม กับพลเอกประวิทย์เนี่ยค่ะ
พลเอกประวิตรก็ตอบว่าไม่รู้ว่าสภาล่มหรอ ถามประเด็นนี้นะคะอ้าวครับ ครับ
คนนี้นะคะสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
สิ้นสุดลงตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ที่ระบุว่า
นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกินแปดปีไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดกันหรือไม่
และมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ที่ให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่
ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูลปี หกสิบ
ถือเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูลนี้
สสเต้บอกว่า ใช้สิทธิประชาชนที่ถูกพลเอกประยุทธ์ละเมิด
เป็นนายกเกินแปดปีเนี่ยจะขอให้สารสั่ง
พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อน ยี่สิบสี่ สิงหาคม
เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเมือง
ส่วนนอกสภานะคะเมื่อวานนี้
คณะหลอมรวมประชาชนนำโดยนายจตุพรพรมพันธ์
ประธานกลุ่มนปชนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขา
ประกาศว่ารัฐธรรมนูลชี้ชัด
ว่าพลเอกประยุทธ์ต้องพ้นจากตำแหน่ง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
ถ้าอยู่ต่อหรือมีความพยายามหาช่องทางเพื่อช่วยพลเอกประยุทธ์

นัดหมายมวลชนให้มาเจอกันวันอาทิตย์ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
และวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม
รวมตัวกันจะชุมนุมกันไปจนถึงเที่ยงคืน
มันก็คือเป็นเส้นตายอะค่ะที่จะให้พลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี กฎหมายต้องเป็นกฎหมาย สิ่งที่ออกมาวันนี้
แค่ต้องการรักษากติกาบ้านเมือง แค่ต้องการรักษาระบบนิติรัฐนิติธรรมเท่านั้น ไม่ใช่ความวุ่นวาย แต่ทุกคำพูดออกมาจากใจ

และพร้อมเผชิญหน้าเสมอถ้าจะขวางกัน